คุณผู้ชมคะพรุ่งนี้แล้วนะคะ ยี่สิบแปด มีนาคม
วันที่รัฐบาลจะเปิดเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม
เพื่อที่จะให้คนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
ไปลงทะเบียนเพื่อรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาททุกเดือน

แล้วก็เป็นช่องทางที่สะดวกสบายมากขึ้นนะคะ

ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตร
หรือว่าทกศแล้วก็ธนาคารกรุงไทยโอ้โห

ค่ะ คนเต็มธนาคารไปหมดเลยนะคะ
ทุกคนตั้งใจมาเปิดบัญชีพร้อมเพย์ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนบัญชีเดิมให้เป็นบัญชีพร้อมเพลย์
เพื่อความสะดวกในการโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาทด้วย
ช่องทางการโอนเงินเยียวยาผ่านพร้อมเพลย์

ถือว่าเป็นช่องทางที่สะดวกที่สุดนะคะ
ธนาคารบางแห่งอย่างทกศ
เขาบอกว่าทกศสาขาหัดใหญ่
ระบบล่มหลังเปิดให้หลังเปิดให้เปิดบัญชีแค่ชั่วโมงเดียวเองค่ะ
ส่วนธนาคารอื่นก็มีการจัดคิวให้เข้าไปทีละคน
พร้อมมีมาตรการคัดกรองป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างละเอียด
ทั้งการวัดอุณหภูมิแล้วก็ใช้เจลล้างมือด้วยนะคะ
ด้านธนาคารออมสินมีคนเดินทางไปทำธุรกรรมเยอะมากนะคะ
ช่วง ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคม
เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ธนาคารออมสินก็เลยต้องขออนุญาต
ปิดการให้บริการสาขาบางสาขาที่คนไปใช้บริการเยอะมาก
ตั้งแต่เที่ยงของวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมเป็นต้นไป
จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะ
นายอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่า
ธนาคารกรุงไทยพร้อมรองรับการลงทะเบียนตามมาตรการ

ทุกคนให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์

แล้วก็บอกประชาชนว่าไม่ต้องเดินทางมาที่สาขาของธนาคาร
ให้ลงทะเบียนออนไลน์ไม่จำเป็นต้องมาที่ธนาคาร
ป้องกันการรวมตัวกันแล้วก็การแพร่ระบาดด้วย

ทางกระทรวงต่างหรือรัฐมนตรีที่รับผิดชอบเรื่องนี้

เพราะพรุ่งนี้โอกาสเสี่ยงที่เซิร์ฟเวอร์จะล่มน่าจะมีมาก

สำหรับคนที่เข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตให้ด้วยแล้ว
ย้ำเวลาหน่อยพรุ่งนี้หกโมงเย็น
สิบแปดนาฬิกาลงทะเบียนได้ไม่ใช่แปดโมงเช้าย้ำว่าหกโมงเย็น

แต่ต้องมีบัญชีที่เป็นพร้อมเพลย์

เท่านั้นถึงจะได้รับเงินนี้ไปนะครับ